เราเคยดูข่าวรถกระบะดัดแปลงที่จะบรรทุกของแล้วว่าเป็นตู้เหล็กใช่ไหมฮะ
บางทีเราเคยดูข่าวคือประตูหลังเปิดอ้าวแบบนี้นะครับ
อันนั้นเล็กไปครับเพราะว่าที่จะให้ดูต่อไปนี้คือ
รถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์แล้วประตูตู้คอนเทนเนอร์มันเปิดออกมาแบบนี้ครับ
บีบเลยบีบเลย ประตูเปิดอะ

บีบแตรบอกตั้งไกลยาว
ไม่รู้นะครับ ครับ
รถคันหลังที่ขับรถตามหลังมาเนี่ยบีบแต่รัวเลยครับส่งสัญญาณ
แต่เหมือนคนขับรถบรรทุกก็ไม่รู้ตัวไม่ได้ยินเสียงแตรหรืออาจจะไม่ได้มองกระจกข้างเลย
ถึงไม่รู้ว่าประตูตู้คอนเทนเนอร์
ที่อยู่ทางซ้ายมือของรถเนี่ยนะมันเปิดอ้าออกนะครับ
คนขับก็ขับชิวเชียวเปิดไฟเลี้ยวชิดขวาไปตลอดทางซะด้วยนะฮะ
ถือว่าเคราะห์ดีนะครับจังหวะที่ประตูตู้คอนเทนเนอร์มันเปิดออกไม่มีรถที่แล่นตีคู่ขึ้นมาก็เลยไม่เกิดอุบัติเหตุ
เตือนภัยความมักง่ายของคนขับรถที่ไม่ล็อกประตูให้เรียบร้อยขับรถไม่ระมัดระวังพิกัดถนนกิ่งแก้วบางพลีสมุทรปราการ

เพื่อเตือนคนขับรถบรรทุกให้ตรวจสอบ
ดูให้ดีว่าล็อกประตูตู้คอนเทนเนอร์สนิทแล้วหรือยัง
เพื่อความสบายใจของคนขับรถบรรทุกและผู้ร่วมทาง ค่ะ
บริษัทไหนเป็นเจ้าของรถคอนเทนเนอร์คันนี้

ถ้าเกิดมีมอเตอร์ไซค์วิ่งไปข้างนะแล้วปึ้งเข้าไปนี่โอ้โหหนักเลยนะ